ทุกผู้ชมครับเทศกิจกับพ่อค้าแม่ค้าแถวถนนเข้าสารนะฮะ
มันมีคลิปเปิดเผยออกมาเราลงพื้นที่ไปแล้วเออตกลงว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แต่ดูคลิปเหตุการณ์ก่อนนะครับที่ถนนข้าวสารฮะ ก็ให้เสร็จสิ้นปลอดภัยวันที่หก ก็เริ่ม ปฏิบัติการเลย ที่คุณไม่ได้พูดอย่างนี้ คุณพูดดูหมิ่นเจ้าพนักงานกำลังปฏิบัติหน้าที่ ไม่หมายถึงว่าไม่หมายนัดเงียบสิ ถามว่า
นี่ฮะคลิปที่มีคนเขา ถ่ายไว้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นการปะทะคารมเดือดนะ
นี่ฮะระหว่างพ่อค้าแม่ค้ากับเทศกิจที่ถนนข้าวสารแถวนี้เขตพระนครนะครับ
ข้อความที่เผยแพร่ไว้พร้อมกับคลิปเนี่ย
บอกเล่าเรื่องจากหลังไมค์เหตุเกิดบนถนนเข้าสาร
นี่ฮะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางลงไปในพื้นที่ถนนข้าวสารเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ที่เขามีการท้าทงท้าทายกัน เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายในพื้นที่
ได้เจอกับประธานชมรมผู้ค้าแผงลอยถนนเข้าสารนะครับนางสาวยาดาพรเพชรรำพา
เราก็ไปถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
คุณยาดาบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะต้องย้อนไปก่อน
ทางพ่อค้าแม่ค้าที่ถนนข้าวสาร เขาก็ต่อสู้กันในเรื่องการจัดระเบียบผู้ค้ามาตั้งแต่ปี สองห้า
ในตอนนั้นเนี่ยจะมีคำสั่งจากคสช เรื่องการจัดระเบียบการค้าขาย ทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่สามารถขายของบนทางเท้าได้
จนกระทั่งผ่านมาถึงปีหกสาม ได้มีการผ่อนปลน ให้ขายของบนทางเท้าได้
แต่เขากำหนดคุณสมบัติเอาไว้ว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ต้องไม่เป็นผู้ประกอบการภายในตัวอาคารบนถนนข้าวสาร
เป็น ผู้ค้าหน้าใหม่เนี่ย หลาย ราย ส่วนใหญ่ ไม่ พอใจ ที่ จะขายในที่ด้าน ในอย่างเดียวก็ ทั้งส สและ สก กำลังเอื้อหนุน ให้ ทั้งเจ้าของทรัพย์ ซึ่งไม่ได้มีทะเบียนราษฎร์อยู่ใน นี้เลย
เหมือนกับเขาอยากจะขยับขยายในพื้นที่ของตัวเองด้วย
หาบเร่แผงลอยเองก็มีปัญหาที่ต้องต่อสู้
เกี่ยวกับเรื่องการผ่อนปลนให้ขายของได้

ก็มาเจอพ่อค้าแม่ค้าในอาคารที่เขาก็อยากจะขยิบออกมาขาย
นอกอาคารด้วยบนทางเท้า
วันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มพ่อค้าด้านในอาคาร
พยายามจะผลักดันแม่ค้าแผงลอยไม่ให้มาตั้งขายของ
จนต้องรีบแจ้งทางเทศกิจให้มาชี้ขาด
แต่ตอนหัวหน้าชุดเทศกิจที่ปรากฏในคลิป

เหมือนกับเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเออเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไง
มันก็เลยเกิดการเข้าใจผิดกัน
คือถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ยกเราจะเป็นคนยกเอง
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าผมก็กำลังทำหน้าที่อยู่
นี่เขาก็เลยเถียงไปว่าท่านไม่ได้ทำหน้าที่
ตอนนี้ท่านไม่ทำตามประกาศที่กรุงเทพมหานครกำหนด
นี่ไงผมก็กำลังทำประกาศแต่ในในสองมุมคือความหมายมันคนละประกาศกัน
มันก็เลยเป็นประเด็นตามคลิปนี่แหละค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเข้าใจตรงกัน
แต่พี่ก็ ยกมันมีคลิปต่อเนื่องก็คือพี่กับตัวสมาชิกก็ยกตัวสินค้าของที่อาคาร
เอาออกมาตั้งออกไปด้านข้างอาคารแล้วก็ถ่ายวีดีโอไว้ว่าไม่ได้เกิดความเสียหายใด
เราในฐานะผู้นำองค์กรเราก็เข้าไปขอโทษหัวหน้าว่า อันนี้มันเข้าใจกันคนละประกาศ
ของพี่เนี่ยเข้าใจว่าหัวหน้าต้องทำภายใต้ประกาศปีหกสี่
แต่หัวหน้าบอกเขากำลังทำภายใต้ประกาศของวันที่สาม ร่างประกาศสดอะค่ะ
ซึ่งเขตมีอำนาจค่ะแต่ไม่ได้แจ้งเราไงคะ
มันก็เลยงงกันเรื่องคนละประกาศ
คือถ้าฟังจากทางคุณยาดาเนี่ยนะประธานชมรมผู้ค้าแผงลอยถนนเข้าสารเนี่ย
คือเรื่องก็น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าตอนที่คอสชเขาเข้ามาจัดระเบียบ การค้าขายบนแผงลอย
แล้วก็ไม่ให้มีการค้าขายบนทางเท้าใช่ไหมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
แล้วจนปีหกสามเขาก็ผ่อนปลนให้กลับมาขายได้แต่กำหนดคุณสมบัติว่าผู้ที่จะขายเนี่ยต้องไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในอาคาร
คนที่อยู่ในอาคารก็ต้องขายในอาคารคนที่มาขายแผงลอยบนทางเท้าก็ต้องเป็นเจ้าที่เขาขายแบบลักษณะหาบเร่แผงลอย ค่ะ
แล้วพอช่วงยุคโควิดมันก็ทำให้การออกมาค้าขายเนี่ยมันเหมือนกับมันมันเงียบมันซบเซาไปเพราะว่าออกมาจากบ้านไม่ได้
คนที่อยู่ในอาคาร เวลาเขาเช่าเขาเซ้งเขาเปลี่ยนมือไปอะไรไป พอเขามีการเปลี่ยนมือใหม่เขาก็ลงมาขายที่หาบเร่แผงลอยบนทางเท้าตรงนี้ด้วยนอกจากในอาคาร
แล้วพอกลุ่มหาบเร่แผงลอยเขาจะกลับมาขายณขณะนี้วันนี้ มันเหมือนมันชนกัน เขาก็เลยแจ้งทางเทศกิจ เขตพระนครให้มาช่วยชี้ขาดให้หน่อยว่าเออตกลงยังไง อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ ทางรองประธานชมรมผู้ค้าแผงลอยถนนข้าวสารบอกว่าพอทางเทศกิจเขามาเนี่ยเขาบอกว่า เดี๋ยววันที่หกจะมาชี้ขาด
เพราะวันจันทร์เนี่ยวันพรุ่งนี้วันที่ห้าเนี่ยเป็นวันหยุดราชการ ทางกลุ่มผู้ค้าเขาก็เลยบอกโอ้โหอย่างนี้แล้วมันจะยังไงกันดีแต่ว่าก็ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
พูดคุยขอโทษกับหัวหน้าแล้วว่าถ้าส่วน ผมก็ยังยืนยันว่าผมพูดสุภาพเพราะผมต้องการขอสอบถามเขาว่าถ้ามันเป็นประกาศอย่างนี้ดำเนินการโดยอย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีคนละเมิดมันก็ไม่ไม่ได้ถูกดำเนินการทางกฎหมายถูกต้องไหมเพราะไม่อย่างนั้นนะถ้าไม่ดำเนินการน้องคนที่ถูกเนี่ยก็จะถูกริดรอนสิทธิ์จะ
เพียงเพียงแย้งเขาเท่านี้แต่กลายเป็นว่าหัวหน้าก็ได้ โต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมาแต่ผลสุดท้ายก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วว่าทุกอย่าง เป็นการยึดประกาศคนละประกาศ
ทางกลุ่มผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถนนข้าวสารบอกว่าก็เดี๋ยวก็จะรอฟังทางเทศกิจวันที่หกธันวาคมก็แล้วกัน

ณขณะนี้เขาอยากให้มีการจัดทำหรือว่าประกาศบัญชีรายชื่อผู้ค้าหาบเร่แผงลอยใหม่ให้ชัดเจนไปเลย ค่ะ
อย่างนั้นก็จะมีปัญหากับทางคนที่เขาอยู่ในอาคาร
บางทีเขาก็ไม่อยากให้ตั้งร้านหน้าร้านเขาก็มี
ก็เลยถ้าเกิดมีบัญชีชัดเจนว่าใครมีสิทธิ์ค้าขายตรงไหนยังไงบ้างเนี่ย
บนทางเท้าเนี่ยมันก็จะชัดเจน ค่ะ